คืองบประมาณเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนก็หลายคนคาใจเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ถ้าจะทำระบบใหม่แน่นอนว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เพียงแค่ห้าแสนล้านแน่นอน
มันก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ยแบบมันไม่เห็นจะยากเลยเนี่ย
ต้นทุนมันไม่สูงมาก ซึ่งมันไม่จริง
มันต้องเป็นแบบคนทุกๆคนสามารถใช้ได้ดีไซน์สำคัญมาก
ผู้สูงอายุที่แบบสายตาไม่ดีจะทำยังไงให้แบบเฮ้ยเขาสามารถไม่โดนหลอกโอนเงิน
และในวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะที่เราจะมาพูดคุยกันนั่นก็คือ
ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็เป็นที่ถกเถียงกันหนักมากนะคะว่า
เราไปพบกับทางพี่แบงค์กันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณณดา สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีค่ะพี่ แบงค์
สวัสดีค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะ เราก็มาคุยกันเป็นประเด็นที่
เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่านอกจากจะเรื่องการเมืองระอุแล้วเนี่ย
เข้ามาใช้ด้วยนั่นเองนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่าถามพี่แบงค์แบบตรงๆเลย
มีความเป็นไปได้แน่นอนครับ โครงการนี้นะครับ สมมุติว่าเราลองแยกองค์ประกอบต่างๆดู
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ของใหม่ขนาดที่แบบไม่เคยมีใครมีประสบการณ์ทำมาก่อนเลย อืม
แล้วก็ในส่วนของเรื่องงบประมาณที่จะใช้หมุนเวียนในโครงการเนี่ยรวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดกับระบบเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย
เพราะว่าครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกเหมือนกัน ที่เรา กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเงินปริมาณมหาศาล ค่ะ
รวมถึงด้านนโยบายเรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเราทำได้แน่นอน
ส่วน เป็นประเทศแรกไหม อันเนี้ยผมพยายามนึกอยู่เหมือนกันนะครับว่ามีประเทศอื่น ที่ทำเหมือนเราเป๊ะๆไหมยังนึกไม่ออก ม อืม
แต่ว่าการที่เราทำระบบแบบนี้ เช่น ถ้าสมมติปกติถ้าทำ infra ใหม่อะก็จะทำ infra ใหม่ไปเลย เช่นก่อนหน้านี้เราทำพร้อมเพย์เป็นต้น คือ infra ใหม่ไปเลย แต่ว่ามันก็ยังวิ่งอยู่บนโครงสร้างเดิม ค่ะ
หรือไม่ งั้นอะถ้าเราจะทำเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจ เราก็ทำกระตุ้นเศรษฐกิจไปเลย โดยที่ก็ไปใช้ structure เดิม เช่นไปผ่านระบบภาษี ไปผ่านระบบธนาคารม ค่ะ
เป็นเรื่องน่าสนใจมากครับ ทั้งในเชิงเทคโนโลยี ทั้งในเชิงนโยบายด้านดิจิทัลด้วย
อืม ค่ะ ก็ถือว่าเป็นที่ถกเถียงเลย
ถ้าเกิดว่าอย่างเราคุยกันตั้งแต่แรกเนาะว่า เอ๊ะ อ่า นโยบายเนี้ย Digital Wallet มันจำเป็นไหม
ว่าจะต้องมีเทคโนโลยีบล็อกเชน หลักๆ เลยเนี่ย อืม อืม
จากที่เขาจากข้อมูลที่เรามีแล้วกันเนาะ
เรากำลังพูดคุยกัน based on ข้อมูลที่ ที่มีณตอนนี้จริงๆเนาะ
หลักๆเลยคือพี่แบงค์มองว่าทำไมต้องใช้บล็อกเชน
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ใช้บล็อกเชนมันก็ทำได้ไหม อ่าเป็นไปได้ทั้งสองแบบนะครับ ทีนี้ เรามาทบทวนกันก่อนว่าสิ่งที่ข้อมูลที่ณวันนี้ที่เรารู้มีอะไรบ้างหนึ่ง ค่ะ
มองเป็นสองข้างอะครับ ข้างหนึ่งก็ คือเป็นเงินบาทอีกข้างหนึ่งเป็นเงินโทเค็นดิจิตอลสองข้างนี้มันจะต้องเท่ากันเสมอ อืม ค่ะ
ครับแล้วมันมันไม่ได้ต่างเฉพาะเทคโนโลยีนะครับ มันต่างไป ถึงพวกในพวกเหรียญหรือพวกโทเค็นพวกนี้ครับ ค่ะ
มันก็ต้องออกแบบในรูปแบบต่างกัน แล้วก็ต้องออกแบบอย่างระมัดระวังด้วยครับ ค่ะอืม
หรือ เมื่อกี้ผมแตะไว้ประเด็นหนึ่งก็คือจริงมันผสมกันได้นะ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเสมอค่ะ อืม
อ่าซึ่งเทคโนโลยี wallet ทุกวันนี้เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้เครดิต อืม ค่ะ คือ
ก็ขออนุญาตให้เครดิต ดอกเตอร์ต้นสนไว้
อืมค่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงค่ะพี่แบงค์ในฐานะที่พี่แบงค์เองเนี่ยก็อยู่ในวงการบล็อกเชนมาโอ้นานมาก แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้วย
พี่แบงค์ คือเราย้อนกลับไปที่หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีบล็อกเชนจริงๆเลยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีเนี้ยมันมีไว้เพื่ออะไร
โอ้จริงๆ อยากบอกว่าบล็อกเชนนี่เป็นเทคโนโลยีที่มันน่าสงสาร บางครั้งผมก็สงสารครับ คือมันถูกแบบ under value ไปเยอะมากเลยครับในบางครั้ง ค่ะอืม
คือบางครั้งที่แบบมันจะถูกเอาไปเหมารวมอะครับเช่นบอกว่าอะไรก็ตามที่บอกว่ามันมีคำว่า Blockchain ปุ๊บโอ้โฮมันต้องใช้พลังงานเยอะ แน่เลยอา ใช่
หรือบอกว่าอะไรที่มันเป็นบล็อกเชนปุ๊บราคามันจะต้องแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงอย่างรวดเร็วแน่เลย ซึ่งอันนี้มันมันไม่เกี่ยวครับค่ะ
ตัวเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นเบื้องหลังของหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าด้วยตัวมันเองเนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่ empower พวกเราทุกคน
ทำไมถึงถือว่า empower เพราะว่ามันสามารถทำหน้าที่เป็นตัวกลางที่น่าเชื่อถือแทนตัวกลางเดิมได้ ในภาษา บล็อกเชนเราจะเรียกว่าเป็นการอืม
จากบัญชีนี้ก่อนเดิมมีอยู่เท่าไหร่ลบไปเท่าไหร่แล้วไปบวกบัญชีใหม่เท่าไหร่ อืม
ใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ธนาคารบันทึก หรือ เราซื้อขายหุ้น อืม
ก็จะมีคนที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการบันทึกว่า
คนนี้ก่อนหน้านี้มีหุ้นเท่าไหร่แล้วลบไปเท่าไหร่แล้วไปบวกเท่าไหร่
การถือครองที่ดินแล้วก็มีตัวกลางในการบันทึกว่า
ใครเป็นเจ้าของโฉนดหมายเลขนี้ ถูกไหมครับ นี่นี่คือตัวอืม
ลองจินตนาการว่าเราอยู่ในสังคมที่มีผู้ให้บริการที่ไม่มีประสิทธิภาพ
เช่น นะครับ อ่าเราไปอยู่ในประเทศที่ธนาคารไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ อืม
ซึ่งทั้งหมด นี้มันเกิดจากผู้ให้บริการไม่มีประสิทธิภาพ ค่ะ
แล้วเราก็ไม่มีทางเลือกอื่น หรือทางเลือกอื่นก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันค่ะ
เราก็ต้องแบบคาดหวังว่าจะมีผู้บริการให้บริการที่ดีกว่านี้
เราบอกว่าแทนที่เราจะต้องถ้าเราอยู่ในโลกที่ตัวกลางไม่ดี
หรือผู้ให้บริการที่ไม่ดี แทนที่เราจะต้องทนอยู่แบบนั้น

แทนที่แทนระบบที่มันไม่มีประสิทธิภาพเหล่านั้น
ซึ่งหลักคิดนี้เนี่ยครับมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่บริการการเงิน
อืม แม้กระทั่งไปถึงความน่าเชื่อถือของรัฐได้เหมือนกันครับ

สักวันหนึ่งก็มี คนสร้างระบบที่ดีกว่าขึ้นมาอยู่ดี ค่ะ

แล้วว่าเราไม่เชื่อรัฐเราไม่เชื่อเงินที่รัฐเป็นคนออกล่ะ

ที่เราเชื่อเราคิดว่ามันน่าเชื่อถือมากกว่านี้ขึ้น มาก็เป็นไปได้ ค่ะ

เราสามารถ สร้างหรือพัฒนาหรือเลือกใช้สิ่งที่ดีกว่าได้ ค่ะ

มันจะแบบเป็นการเพิ่มภาระไหม
แล้วก็ถ้าให้นับกันจริงๆเนี่ย

ถ้ามองในมุมของคนพัฒนาเทคโนโลยีอะ

อันเนี้ยมันมีสอง สองคำถามซ้อนอยู่ ข้างในนั้นครับ เช่น อ่า ทุกวันนี้สังเกตไหม ค่ะ อืม
ครับว่าเราจะสมมุติว่าเราเป็น เอ่อเราเป็นสมมุติเราเป็นธุรกิจขนาดใหญ่
หรือว่าให้ลูกค้าของเราใช้
โอ้โหการจะไปต่อกับระบบธนาคารมันไม่ได้ง่ายมากขนาดนั้น อะนี่เป็นต้นนะครับหรือว่าเราบอกว่าไม่เอาอะเราอยากได้ระบบ เอ่อ แอล ซี ที่มันดีกว่านี้หรือว่าอยากได้ระบบ Credit Rating อะไรที่มันดีกว่านี้อย่างเงี้ยครับหมายความว่าเอ่อเราก็ไม่ได้รับอนุญาตให้คนที่ได้รับอนุญาตให้เข้าถึง อืม อืม
อะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นบล็อกเชนแบบทั่วๆไป บล็อกเชนแบบทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยครับ อืม
บนบน บล็อกเชนได้อะครับ อันนั้นน่ะทำไมมันต้องมันต้องทำแบบนั้น ค่ะ
เพราะ มันมันเป็นระบบที่ทุกคนไม่สามารถ เนื่องจากว่ามันไม่ได้ให้ทุก อืม
เนื่องจากว่ามันอนุญาตให้ทุกคนเชื่อถือกันได้ผ่านตัวระบบ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครก็สามารถเข้ามาได้ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า
บล็อกเชนที่ภาครัฐจะสร้างขึ้นมา เขาบอกว่าตัวเขาคือความน่าเชื่อถืออยู่แล้วอะ
เขาไม่จำเป็นจะ ต้องไปสร้างความน่าเชื่อถือผ่านบล็อกเชนผ่านระบบ consensus หรืออะไรก็ตามอืม
ในเมื่อรัฐมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้ว เขาก็ไม่จำเป็นจะต้อง distribute trust ตัวนี้ออกไปให้คนอื่น
ก็ได้เพราะฉะนั้นหน้าตาของ ใช้คำว่ามีความเป็นไปได้แล้วกันนะครับค่ะ
เนื่องจากว่า ก็เพื่อความยุติธรรมกับรัฐบาลใหม่ด้วย เราก็ยังไม่เห็นดีไซน์ อืม
ไม่เห็นรายละเอียดทางเทคนิคต่างๆนะครับ แต่ว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับค่ะ
ว่าระบบนี้ต่อให้ใช้บล็อกเชนก็ตาม แต่ว่ามันจะไม่ได้ distribute มากนัก
เช่น คงไม่ได้อนุญาตให้ใครก็ได้หรือบริษัทไหนก็ได้เข้าไปแบบเขียน smart contract
ใครโอนเงินเท่าไหร่ ต่อให้ไม่เห็น ไม่เห็น เอ่อ ชื่อคนก็ตาม อาจจะเห็นแค่เลขบัญชี ค่ะ
ทำอะไรรับเงินเท่าไหร่โอนเงินออกไปเท่าไหร่ อืม
ผมว่ามันเป็นเป็นไปไม่ได้ที่จะแบบเป็นไปได้ยากมากดีกว่าที่
ทางรัฐก็จะเปิดให้ใครก็ได้เข้าไปแบบ ดูดข้อมูลนี้ออกมาแล้วไปทำ
ไปหาวิธี หลอกลวง scam เขาดีกว่า เออ มัน มันคงเป็นไปได้ยากมากครับ อืม
ที่จะ เปิดให้ใครก็ได้เข้ามา อืม ค่ะ ค่ะ พอคราวนี้มากันตรงที่ตัวงบประมาณบ้าง
คืองบประมาณ เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนก็หลายคนคาใจเรื่องนี้เหมือนกันนะ อืม
ว่ามันจะมีใช้แน่นอนแหละ ตีกลมๆไปว่า ห้าแสนล้านค่ะพี่แบงค์
เพราะว่ามันจะต้องแบบ หนึ่งหมื่น บาทเนาะ ตีไปว่าปา ประชา ช ประชากรที่จะแจกให้เนี่ย อืม ห้าสิบล้านคน
ก็ประมาณ เอ่อ สิบ อ่า ประมาณแบบอายุ สิบหก ปีขึ้นไป
มันก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ล้านคน ก็ตีเลขไป ว่า ห้าแสน ล้าน อืม
แต่ว่าคราวเนี้ยถ้าจะทำระบบใหม่แน่นอนว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่ไม่เพียงแค่ห้าแสนล้านแน่นอน
มันยังมีค่าใช้จ่าย add on อะไรเพิ่มไหมคะ ในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นมา
อ่า อ่าผมว่าคำคำถามนี้น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่า เอ่อผมเคยเห็น การ โต้เถียงกันบน Twitter
อะ ค่ะ อะ มันก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ยแบบมันไม่เห็นจะยากเลยเนี่ย
มันมีตัวอย่าง source code ฟรี เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเขียนตัวอย่าง smart contract อะไรพวกนี้มันก็มีหมดแล้ว อืม
ต้นทุน มันไม่สูงมาก ซึ่งมันไม่ จริง ขอบอกว่ามันไม่จริงแน่นอนครับค่ะ อืม
เพราะว่าอันเมื่อกี้ที่เราบอกเฮ้ยมันฟรีมันมีตัวอย่างฟรีอะหนึ่ง
ดาวน์โหลดมาใช้ได้ทันที ถูก ไหมครับเออปกติแล้วเนี่ย อืม จริง
แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินด้วยนะครับ มันมีเรื่องคนที่จะต้องเข้า มาเกี่ยวข้องด้วยครับ ค่ะ
เช่นแบบทีม tech ทีมที่ทำเรื่อง ดีไซน์ เรื่องเนี้ยคือเราไม่ได้ดีไซน์อืม
ไม่ได้ออกแบบมาให้แบบเฉพาะคนที่เป็น geek หรือเป็นแบบ internet savvy ใช้อย่างเดียว
มันต้องเป็นแบบคนทุกๆคนสามารถใช้ได้ดีไซน์สำคัญมาก ใช่
ทำไงให้ใช้ง่าย ทำไงให้แบบ ผู้สูงอายุที่แบบสายตาไม่ดี ค่ะ
จะทำยังไงให้แบบเฮ้ยเขาสามารถไม่โดนหลอกโอนเงิน หรือแบบแม่ค้า ค่ะ
ไม่ใช่ว่าแบบโดน เอ่อ โชว์สลิปปลอมอะไรแบบนี้นะครับ
อะ การดีไซน์สิ่งนี้ขึ้นมาก็ไม่ง่ายแล้ว ปกติ แล้วเนี่ย ค่ะอืม
อันนี้สำคัญมาก โปรเจกต์ ขนาดใหญ่อะครับอืม
เหมือนเวลา เราไปที่ธนาคารนะครับ เราจะต้องยื่นบัตรประชาชน ค่ะ
เขาจะต้องดูหน้าเรา อ่า มี การตรวจสอบว่าข้อมูลถูกต้องไหม อืม ยืนยัน ตัวตน อืม
จะดูแลลูกค้า ห้าหกสิบ ล้านคนยังไงไม่ง่ายเลยค่ะ

มันจะ ต้องมีการดูแลให้สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องตลอด ค่ะ
อันนี้แค่ ในระบบธนาคารก็เป็นเรื่องใหญ่มากๆ อืม

วันเช่นวันที่หนึ่งวันที่

หรือวัน ที่แบบ สามสิบ สาม เอ็ด ที่มีการจ่ายเงินเดือน ใช่
วันที่ อา เงินเดือน ออก อะไรอย่าง งี้ ช่วงเนี้ย ก็จะ เงินเดือน
หรือวันที่มีการแบบมีการโอนเงินกันเยอะ ๆ แบบเนี้ยครับค่ะ

อ่ามีก่อนหวยออก

ทำไงให้ระบบมีความปลอดภัยด้วยครับค่ะอืม
อันนี้คือต้นทุนในการสร้างของรัฐอย่างเดียวนะ ค่ะ
แต่ว่ามันจะต้องมีต้นทุนของเอกชนที่จะเข้ามาต่อเชื่อมด้วย
อะธนาคารกับรัฐต้องมีระบบที่ต่อเชื่อมกันละ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นต้นทุนในการพัฒนาสิ่งนี้ขึ้นมาครับ

จริงๆแล้วในการทำสิ่งนี้อะครับ
มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะไป เขียนโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ปล่อยให้คนดาวน์โหลด

จริงๆแล้ว แล้วทุกวันนี้เหมือนเมื่อกี้ที่เราคุยกันแล้วว่าเราก็มีแอปต่างๆเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว

มีความเข้าใจในการพูดคุยกับคนอยู่แล้ว ตรงนี้ต้นทุนมันลดลงได้มหาศาลมากครับ แล้วก็ มันก็เป็นการเปิดการเปิดให้เอกชนเข้ามาแข่งขันการให้บริการ อืม
คนไหนไม่ทำทำช้าก็เสียลูกค้าให้เจ้าอื่น อืม แล้วก็ฝั่งเราที่เป็นผู้ใช้งานเองเราก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้เจ้าไหนเจ้าไหนให้บริการเจ้าไหนให้โปรโมชั่นแข่งกันให้บริการเจ้าไหนโปรโมชั่นดีเราก็อาจจะไปเลือกใช้เจ้านั้นก็ได้ อืมค่ะ
เราเราคุยกันไปเยอะแล้วในเรื่องของโอเคทำได้ไหมหรือเทคโนโลยีนี้มันจำเป็นไหม แต่ถ้ามองว่าเขาทำได้จริงแล้ว
แน่นอนในเชิงของการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเศรษฐกิจ ทุกคนอยากแห่มาดูงาน แล้วก็อยากแห่มาลงทุนในไทยแหละ
ถ้ามันสำเร็จเนาะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าวางได้จริงเนาะ
มันจะเอาไปต่อยอดอะไรได้อีกบ้าง พี่แบงค์มองว่านอกจากแบบเรื่อง Digital Wallet แจกเงินกันไปแล้ว
หลังจบเรื่องแจกเงินแน่นอนว่ามันต่อยอดอะไรได้อีกบ้างสำหรับกรณีนี้
ผมสนับสนุนทุกโครงการนะครับที่สามารถช่วยยกระดับศักยภาพด้านดิจิทัลของประเทศเรา
ว่าแบบจะ ใช้หรือไม่ใช้ใช้ยี่ห้อไหนไม่ใช่แบบไปเขียนกฎหมายบังคับว่าทุกคนจะต้องใช้ไม่ใช่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ไม่ดีนะครับ อืม
ไม่ได้ เนาะอันนั้นก็ไม่ได้ ซึ่งผมว่า ตรงนี้เนี่ย อะ
ไม่ว่าจะบล็อกเชนไม่บล็อกเชนก็ตามอือฮึ

ทั้งในด้านการให้บริการต่างๆของรัฐ

แล้วมีประชากรกี่คนที่เข้าข่ายนี้ แล้วเราจะแบบส่งเงินตรงเนี้ยไปให้ยังไง
เพราะเราไม่มีระบบที่ผูก เอ่อ เลขบัญชีธนาคารกับคนอย่างครบถ้วนค่ะ
หรือว่า บางคนอยากอาจจะอยากเลือกว่านี่คือช่องทางนี้ช่องทางนี้
แล้วมันก็ไปวิ่งผ่านโครงสร้างเดิมกลไกเดิมอยู่ดี ค่ะ
แล้วก็สวัสดิการของรัฐตรงไปถึงประชาชนได้เลย
โดยที่อาจจะไม่ต้องไปผ่านพวกองค์กรหรือกลไกแบบเดิมๆ
ทำให้ประสิทธิภาพของการ เอ่อ การบังคับใช้นโยบายทำได้ดีขึ้นค่ะ
เรา สามารถเลือกที่จะ ให้การสนับสนุนแบบโดยตรงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยครับ ค่ะ
ซึ่งเนี่ยผม เชื่อว่า ถ้าทำสำเร็จแล้วก็ทำในในรูปแบบที่สามารถต่อยอดได้ดี อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปทำให้รัฐใหญ่โตจนเกินไปทำแล้วก็ให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมได้มีส่วนร่วมในการสร้างได้เยอะๆเนี่ยครับ
เชื่อว่านโยบายนี้เนี่ยก็จะสามารถส่งเสริมความสามารถด้านดิจิทัลของไทย
รวมถึงสร้างประโยชน์ให้กับคนไทยทุกๆคนได้ด้วยครับ
อืมค่ะโอ้วันนี้เราก็ได้คำตอบในหลายๆอย่างเลยนะคะ
ก็รวมถึงเข้าใจมากขึ้นแหละว่าจริงๆแม้แม้ว่าข้อมูลที่ออกมาจากรัฐบาลตอนเนี้ย
อาจจะยังมีไม่ได้มากพอสมควร แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็อาจจะมาเคลียร์ในบางประเด็น
แล้วก็พูดคุยกันในเชิงไอเดีย แล้วก็ทำให้เหมือนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเนี่ย
เขาก็ได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะว่า คือทำไปแล้วเนี่ยทำไปทำไมทำเพื่ออะไร
แล้วหลังจากนั้นมันไปมันจะมีประโยชน์ยังไง ถ้าเกิดว่าทำสำเร็จนั่นเองนะคะ
ก็ขอบคุณพี่แบงค์มากเลยนะคะ ที่มาร่วมแชร์กับทางไทยรัฐมันนี่ในวันนี้นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ครับ ขอบคุณไทยรัฐมันนี่และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ